คือเมื่อวานนี้เหตุการณ์ที่มันเลื่อนเลื่อนเลื่อนกันเนี่ยนะคะ
มันทำให้ประชาชนได้งุนงงสงสัย
สงสัยประการแรกเลยก็คือสงสัยไปที่สารรัฐธรรมนูล
เรายังจำได้ไหมคะกรณีของคุณพิธา
พอกกตส่งปั๊บศาลรัฐธรรมนูลรับปุ๊บ
แล้วก็วินิจฉัยแล้วก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ไปยื่นจดหมายในสภาทันเวลาเลย เรื่องคุณสมบัติหุ้นสื่อ
ใช่ค่ะก็เร็วจนกระทั่งแบบเอ๊ะ ทำไมมันเร็วขนาดนั้น
แล้วเราก็คาดหวังกันว่ากรณี เรื่องให้วินิจฉัย
ข้อบังคับกับรัฐธรรมนูลเนี่ยนะ ก็น่าจะเร็วแบบนั้น
ปรากฏว่าท่านประกาศเลื่อนออกมาเนี่ยหลายคนตะลึงตึง
สารรัฐมนูล ลักษณะหนึ่งก็กรณีหนึ่งก็เร็วมาก
กรณีนี้ก็เลื่อนออกไปอ่าก็อาจจะอย่างที่คุณจตุพรบอกว่า
เป็นความเมตตาของศาลเพราะว่าทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญเลื่อน
ซึ่ง เลื่อนไปสภาก็ต้องเลื่อน อะอันนี้เป็นกลไกตามกันไม่ว่ากัน ครับ
แต่เพื่อไทยอะเลื่อนทำไมประชาชนเขางงใช่
ก็คุณก็แถลงไปสิถ้าเผื่อว่าคุณมีตัวที่จะแถลง
มีพักที่จะแถลง คุณก็แถลงไปเลย
แล้วแถลงไปแล้วยังไม่โหวตก็ไม่เป็นไรก็ไปจัดรัฐบาลกัน
มันยิ่งทำให้มั่นใจว่าเดี๋ยวไปวันโหวตแล้วโอ้มีตัวบุคคลมีอะไรต่ออะไรเรียบร้อย
เอาเลื่อนด้วย คนก็เลยงุนงงสงสัยว่า เอ๊ะแล้วเพื่อไทยเลื่อนไปทำไม
หรือว่าไม่กล้าประกาศออกมาประกาศออกมาแล้วก็อาจจะ อาจจะช็อกอีกรอบนึง
เพราะว่าถ้าอะไรที่มันดีเนี่ยยิ่งเร็วมันก็ยิ่งดี
ประกาศออกมาโอ้ประชาชนก็ชื่นชมสมหวังอะไรประมาณนี้
แต่เกรงว่าประกาศออกมาแล้วก็จะช็อกกันอีกรอบนึงก็ก็เลยไม่ได้ประกาศไง
แล้วคนก็เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันด้วยเนาะเออมันควรจะประกาศเมื่อวานนี้
ถ้ามีดีลที่จัดการตกลงกันได้ไป รวมพรรคนู้นพรรคนี้มาเนี่ย
มันก็ควรจะประกาศให้ประชาชนรู้
คือจะมีลุงหรือไม่มีลุงก็ประกาศไปเลยอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ก็เกรงว่าประกาศออกมาแล้วมันจะมีลุงอะสิฮะ
มันก็เลยทำให้กลัวว่าสังคมจะช็อกอีกรอบนึง
เพราะว่าช็อกรอบแรก ที่ประกาศ ตัดก้าวไกลออก
แต่อันนั้นก็ใช้วิธีการสื่อสารว่าถอนตัวออกมาจากแปดพรรคร่วมถอนออกมานะ
แต่ประชาชนเขาก็คงรู้ว่าความหมายมันคือก็เตะก้าวไกลออกไป
แต่ทีนี้การที่ ประกาศออกไปอย่างนั้นแล้วเนี่ยคนก็ตั้งตารอว่าแล้วจะไปจับมือกับใคร
แล้วก็นัดหมายกันเรียบร้อย ก็ควรจะออกมาประกาศให้ประชาชนรู้
มันก็เลยยังคลุมเคลือต่อไป ว่าว่าภาพของรัฐบาลขั้วใหม่จะเป็นยังไง อึมครึมมาก เลย
อึมครึมมากเลยแล้วเราจะต้องอึมครึมต่อไปจนกว่าที่จะถึงวันที่สิบหก
ซึ่งยังไม่รู้นะวันที่สิบหกศาลท่านจะว่ายังไงนะ ซึ่งซึ่งมันอาจจะต้องต้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวัน ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะต้องเลื่อนอีก

สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ